แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นสองคนแต่ถ้ารักไม่สมหวัง
มันก็อาจจะเกิดปัญหาอีกเหมือนกันมีสาวลิโทเนียคนนึงค่ะ
เลิกกับแฟนทำใจไม่ได้เสียใจมาก
ตัดสินใจจะกระโดดสะพานอาคารผู้โดยสารเลยนะคะ เคราะห์ดีเนี่ย
มีคนไปช่วยทัน คือสนามบินในประเทศไทยเหรอ?
ถูกต้องค่ะเนี่ยเห็นไหมอาคารในประเทศเนี่ยรู้เลยดูป้ายแล้วก็พอจะรู้นะว่าที่ไหน
ครับบ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะเจ้าหน้าที่สนามบินภูเก็ต
พยายามที่จะเข้าไปเกลี้ยกล่อมแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนางสาวอันเดรน่า
ชาวลิทูเนียวัยยี่สิบสองปีเนี่ยเธอไปยืนอยู่บนขอบสะพานชั้นสาม
อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศค่ะ นายอภิชาติอินทรักษา
แล้วก็นางสาวอมรรัฐอันไข่พลเมืองดีที่ขับรถผ่านมา
ผ่านมาเห็นก็รีบจอดรถเลยอะแล้วก็ลงมาถาม
มันเกิดอะไรขึ้นลงมาพูดคุยเกลี้ยกล่อม นางสาวอมรรัตน์เนี่ย
ก็พยายามพูดถ่วงเวลาชักแม่น้ำทั้งห้าคุยนู่นดึงนี่
นายอภิชาติก็อาศัยจังหวะนั้นนะคะอ้อมตัวไปแล้วก็ดึงเธอลงไป
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเนี่ยอันนี้ก็เป็นจังหวะเวลาที่
พยายามถ่วงเวลาดึงเวลาเกลี้ยกล่อมอยู่เพราะว่าถ้าเขาหงายลงไปเมื่อไหร่
ก็คือตกลงไปเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมแล้วเขาก็หันหลังคือตั้งใจจะกระโดดอะ
ผู้หญิงก็พยายามพูดถ่วงเวลาผู้ชายก็ต้องแบบหาจังหวะเวลาเนี่ย
คุณผู้ชมดูเนี่ยแล้วก็รวบขาลงมาด้านหลังเลย
นี่เป็นช่วงเวลานาทีชีวิตจริงนะคะซึ่งเธอก็เลยปลอดภัย
หลังจากเธอสงบสติอารมณ์ได้นะเธอก็เลยเล่าให้ฟังว่า
เธอมาภูเก็ตกับแฟนมาด้วยกันมาเที่ยวกัน
ปรากฏว่าทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเลิกกันเลยค่ะ
เธอก็เลยตัดสินใจจะกลับประเทศคนเดียว
เลิกกันแล้วไม่เอาละไม่อยู่แล้ว คือคือตอนมาเนี่ยยังคบกันอยู่

ถูกต้องเธอก็เลยบอกว่าไม่อยู่แล้วไม่อยู่ต่อแล้ว
จะกลับประเทศก็จะกลับคนเดียวปรากฏว่ามาถึงสนามบิน
เอ้า ตกเครื่อง มันอะไรกันนักกันหนาชีวิตนี้อะ
มันซ้ำซ้อนไปอีกอะ ทะเลาะกับแฟนก็แย่อยู่แล้ว

ก็เลยเป็นแบบไม่เอาแล้วไม่อยากที่จะแบบทำอะไรแล้วชีวิตนี้
ก็เลยตัดสินใจขึ้นไปยืนบนขอบสะพาน
กะว่าอยากจะฆ่าตัวตายแต่ก็มีคนไปช่วยเอาไว้ได้
เจ้าหน้าที่ก็รีบพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลทะหลางนะคะ
แล้วก็ส่งตัวเดินทางกลับประเทศไปค่ะ
แล้วตอนนี้แฟนเขาอยู่ไหนเนี่ย อืมนั่นน่ะสิรู้หรือยัง
ก็คงรู้แล้วล่ะ เลิกเพิ่งเลิกกันใช่ไหม
เลิกกันเลยค่ะ รู้หรือยังว่าแฟนจะฆ่าตัวตายเนี่ย